พูดถึงการท่องเที่ยวปกติถ้าไปชมวัตถุโบราณ
กับการท่องเที่ยวแบบผจญภัยต้องไม่อยู่ในหมวดเดียวกัน
เหมือนการท่องเที่ยวคนละแบบใช่ไหม อ่าใช่
ไปดูโบราณสถาน ก็เดินไปแล้วก็เห็นเลย
กลับไปดูการผจญภัย ก็ไปผจญภัยตั้งใจไปผจญภัย
แต่ว่าที่จังหวัดเลยที่ภูผาเกตเอาสองอย่างมารวมกัน
กว่าจะได้เห็นวัตถุโบราณต้องปีนป่ายภูเขาขึ้นไป
ไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
นี่เป็นสถานที่ซึ่งเรียกว่าภูผาเกต
แล้วต้องใช้ความยากลำบากถึงจะขึ้นไปชมวัตถุโบราณ
ซึ่งอยู่ด้านบนยอดภูผานี้ได้
เรียกว่าต้องมีความตั้งใจจริงนะ
นายจรูนพาณิชย์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวย
อำเภอเมืองเลยค่ะพร้อมคณะเดินทางขึ้นไปสำรวจ
ภูผาเกตพื้นที่บ้านสูบหมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำสวย
สำรวจพื้นที่โดยรอบนะคะซึ่งถ้ำในภูผาเกต
ที่มีอยู่กว่าสิบถ้ำแล้วก็ต้องขึ้นไปสู่ยอดของภูผาแห่งนี้
ที่ต้องเดินทางด้วยเท้าและสองมือเปล่า
ปีนป่ายก้อนหินสูงชันค่ะ
สำหรับถ้ำต้องใช้เชือกโหนตัวลงมาสำรวจ
ที่มีผู้ซึ่งแต่ละถ้ำมีผู้พบมวลสารต่างด้วยนะคะ
แล้วก็มีการพบวัตถุโบราณประเภทขวานโบราณ
มีดเสียมอุปกรณ์การเกษตรและมีผู้เคยขึ้นไปในถ้ำ
เพื่อหามวลสารนำมาประกอบเป็นพระพุทธหลากหลากหลายชนิด
รวมถึงหินหยกมูลค่านับแสนบาทก็เคยมีคนเจอมาแล้ว
นายจรูนบอกว่าตามที่สำรวจครั้งนี้
พบว่าถ้ำแต่ละแห่งอยู่ใกล้กันและมีความสูงชัน
และคับแคบมากเหมือนภาพที่เห็นนะคะ
สำหรับการเดินเท้าปีนป่ายขึ้นภูเขาบอกสูงมาก
แต่พอไปถึงจุดสูงสุดแล้วทัศนียภาพเมื่อมองลงมา
แล้วก็มองไปรอบสวยงามมากนะคะ
เหมาะแก่การพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ผจญภัยแบบปีนพิชิตยอดภู
แต่ว่านักท่องเที่ยวต้องมีสุขภาพกายสุขภาพใจ
สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงกันสักนะคะ
ส่วนวัตถุโบราณต่างรวมทั้งมวลสารภายในถ้ำ
อยู่ระหว่างการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม
โดยงานทรัพยากรธรรมชาติเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมอีกค่ะ
ถ้ำแห่งนี้คาดว่าน่าจะเคยเป็นชุมชนคนโบราณมามากกว่า สามพัน ปีแล้วค่ะ